ท่านมีหน้าที่อันสำคัญผูกพันอยู่
ที่จะต้องตอบแทนคุณของทุกฝ่าย
ที่ได้อุปการะช่วยเหลือ
ทดแทนคุณนั้นไม่ใช่สิ่งที่ยากนัก
เป็นหลักฐานเป็นที่เชิดชูวงตระกูล
ก็เป็นการได้ทดแทนคุณบิดามารดา
ถ้าท่านมันศึกษาค้นคว้าวิชาการ
ให้มีความรู้ความสามารถเหมาะแก่การสมัย
ก็เป็นการได้ทดแทนคุณครูบาอาจารย์
และในประการสุดท้ายถ้าท่านตั้งใจทำงานทุกอย่าง
โดยถือประโยชน์ส่วนรวมยิ่งกว่าประโยชน์ส่วนตัวแล้ว
ก็เป็นการได้ทดแทนคุณประชาชนคนไทยทุกคน
พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัติ
ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ณหอประชุมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด